ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการเมื่อวานนี้

ลูกสาวเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนัดแนะกับแฟนนุ่มวัยสิบหกปี
ให้มาฆ่าแม่กับพี่ชายที่ห้องพักที่อยู่ด้วยกัน

อะไรประมาณอย่างนั้นสุดท้ายพี่ชายเนี่ยจะเข้าไปช่วยแม่ถูกแทงบาดเจ็บไปด้วย

วันนี้มีพิธีเชิญดวงวิญญาณกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ในตึกในอาคารที่เกิดเหตุที่บางพลีสมุทรปราการครับ
มาฟัง นี่ก็คือ นางจีรภาปาพรม ผมมารัก
แม่กลับบ้าน ผมผมมารับแม่กลับบ้าน

จังหวัดเชียงใหม่ แม่ไปกับผมนะ ร่างอยู่ไหนแม่ไปกับร่าง แม่ไปกับผมนะ
ร่างแม่อยู่ไหนแม่ไปกับร่างนะ
นี่ลูกชายนะฮะคุณกิติอายุยี่สิบสามปี ก็เป็นอีกคนนึงที่โดนแทงบาดเจ็บอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
นี่ออกจากโรงพยาบาลมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคุณแม่นะฮะคุณจิราพรวัยห้าสิบสามปีนะครับ
ที่ถูกแฟนนุ่มของลูกสาวแทงจนเสียชีวิต ตรงนี้เป็นห้องพักในพื้นที่บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์ตึก สามสิบเก้า นะครับ
ที่บางพลีสมุทรปราการ ก็จะนำไป บำเพ็ญกุศลศพกันเนี่ยที่บ้านเกิดนะครับ
ที่วัดพระเจดี ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ คือก็อย่างที่ทราบแล้วฮะ
น้องสาวของคุณกิติเนี่ยเป็นเด็กหญิง อายุสิบสี่ปีนัดแนะกับแฟนหนุ่มวัยสิบหกปี
ว่าแม่เนี่ยอ้างว่าแม่เนี่ยเขากีดกันไม่ให้เรารักกันไม่ให้เราอยู่ด้วยกันเนี่ย
เพราะฉะนั้นไปฆ่าแม่กันเถอะ อะไรประมาณอย่างนั้น
แล้วเผื่อเราออกจากคุกเราจะได้มาอยู่ด้วยกันโอ้โหคิดกันไปถึงนู่นนะฮะ
แล้วตอนที่ก่อเหตุเนี่ย ทางคุณกิติเขานอนอยู่ในห้องแล้วแม่เขาไปอาบน้ำ
ตัวน้องสาววัยสิบสี่ก็ ฉวยจังหวะนี้เปิดประตูห้องตรงนี้ให้แฟนหนุ่มเข้ามาแล้วก็ไปแอบอยู่หลังครัว
พอแม่ออกมาจากห้องน้ำตัวเองก็เอามีดเนี่ยให้แฟนหนุ่มวัยสิบหกปีแล้วแฟนนุ่มแทงแม่เลย
คุณกิติเขาได้ยินเสียงก็พยายามจะมาช่วยแม่ก็ถูกแทงไปด้วยสุดท้ายเนี่ยคุณแม่เสียชีวิต
คุณกิติก็บาดเจ็บ นี่วันนี้ก็มาเชิญดวงวิญญาณกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกชายของผู้ตายเนี่ยคุณกิติเนี่ยเขาบอกว่าความจริงแม่เนี่ยเขารักน้องสาวมากนะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหกีดกันหรือว่าไม่รักน้องอะไรไม่ใช่เลยนะฮะ อืม
แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกสองคน คุณกิติต้องออกจากเรียนเพื่อมาทำงาน ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงน้องสาวส่งน้องสาวเรียนอีกคนนึง
คุณกิติบอกว่าเมื่อวันที่ห้าเมษายนก่อนจะเกิดเหตุนะ
แฟนของน้องสาวก็คือในเอเนี่ยเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีไลน์มาหาเขา
บอกว่าพาบีก็คือน้องสาวเขาเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีไปอยู่ด้วยแล้วนะ
ไม่ต้องมายุ่งนะเดี๋ยวเขาจะดูแลบีเอง
คุณกิติพี่ชายก็เลยบอกไปว่าไม่ได้นะต้องพาน้องเขามาคืน
ถ้าไม่พามาคืนเนี่ยจะไปแจ้งความ
เอก็กลัวความผิด ก็เลยนัดหมายบอกว่า
ให้คุณกิติเนี่ยไปรับบีก็ได้
ที่ซอยสองหลังวัดหนามแดง เขาก็ไปรับบีกลับมาที่บ้าน
พอกลับมาถึงบ้าน ก็ถามน้องสาวว่าเออมันเกิด
อะไรยังไงขึ้นนี่เพิ่งรู้นะว่าว่ามีแฟนอืมบีก็บอกว่าอ๋อเนี่ย
คบกันได้ปีนึงแล้ว คือคุณกิติยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าน้องสาวเนี่ย
ไปคบกับนายเอ ตอนนั้นก็เลยยึดโทรศัพท์มือถือน้องสาวเอามาไว้ ค่ะ
ก็เอามาไว้ได้สักพักนึงนะแล้วก็ส่งข้อความไปหาเอ
บอกว่าให้เรียกพ่อของเอเนี่ยผู้ปกครองของเอเนี่ยมาคุยกันก็แล้วกัน
ถ้าจะคบกันอะไรยังไงกันเนี่ยเอามามาคุยกัน
แล้วเดี๋ยวมือถือของน้องสาวเนี่ยยึดมาไว้ที่พี่ชายก่อน
บอกน้องสาวว่าอาจจะยึดเอาไว้สักเดือนสองเดือนอะไรประมาณอย่างเนี้ยค่ะ
พ่อของฝ่ายชายเนี่ย เขาก็อ้างว่าไม่รู้เรื่องเหมือนกัน อ่า ใช่
ว่าลูกชายเนี่ยไปคบกับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีไปคบกับบี รู้แค่ว่าลูกชายเนี่ย
ให้ไปรับตัวบีที่บ้าน แล้วต่างฝ่ายก็ต่างบอกว่าจะไม่ติดต่อกันอีก
อะไรประมาณอย่างเนี้ย คือพ่อเนี่ยบอกว่าเพิ่งรู้ได้ประมาณสามวันเหมือนกัน
ก็รู้วันนั้นแหละวันที่ให้ไปรับเด็กหญิงบีนั่นแหละว่าเอ้ามีแฟนเหรอ
แต่ว่าลูกทั้งสองคนบอกว่าคุยกับแม่เรียบร้อยแล้วแม่อนุญาตให้มาอยู่ด้วยกัน
คือทีแรกเนี่ยเอเนี่ยพาบีมาอยู่ที่บ้าน อ้างกับพ่อว่าอ๋อทางฝั่งนู้นเขารู้แล้ว ใช่
แม่อนุญาตแล้วบอกแบบนี้พ่อก็เลยมารับเพราะพ่อเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มารับเลย
แต่พอผู้ปกครองเขามาตามก็เลยพาบีเนี่ยกลับไปส่ง แม่เขาบอกจะแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์อะค่ะ
ทีนี้เนี่ยทางคุณกิติก็เลยบอกว่า เชื่อว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
น้องสาวเนี่ยถามว่าเอาก็พี่ชายเอาโทรศัพท์มือถือมาเก็บไว้แล้วเนี่ย
ตอนที่ไปรับตัวกลับมาจากบ้านเอ แล้วไปเอาโทรศัพท์ใคร
นัดแนะให้ฝั่งแฟนนุ่มเนี่ยมามาทำร้ายแม่เนี่ยจะมาทำร้ายพี่ชายด้วยเนี่ยอืม
เขาบอกว่าน่าจะเอาโทรศัพท์ของแม่นั่นแหละแอบโทรไปหาฝ่ายชาย โอ้ย
แล้วมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยคำถามที่ว่าอย่างนี้เนี่ย
จะให้อภัยกันได้ไหมล่ะน้องสาวเนี่ยจะแบบไหนอะไรยังไงกันดีอะ
จากนี้ไปคุณกิติบอกว่าตอนนี้พูดตรงว่ายังตอบไม่ได้นะ
เขาก็ยังตอบไม่ได้ตอนนี้มันจุกไปหมดมันจุกจนบอกไม่ถูกเลย
เรารับน้องกลับมาถึงเนี่ยเราคุยอะไรกับน้องบ้าง
ก็ว่าอะไรพี่ว่าทำไมทำอย่างนี้ต่างคนต่างเคลียร์บอกว่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นยึดมือถือเลยเดือนสองเดือน
ไม่ต้องยุ่งเลย อยู่อยู่ แล้วน้องพูดอะไรกับเราไหม
มีเถียงมีอะไรไหมก็ก็ต้องยอมอะพี่มันทำอะไรได้อะ
ก็ยอมยึดมือถือไปปุ๊บเสร็จปุ๊บน่าจะเอามือถือเครื่องแม่ไปโทรหา
ตัวผู้ชายน่าจะน่าจะประเด็นคือคนพ่ออะ
บอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้วต่างคนต่างบล็อกไปแล้ว
แล้วมาส่งลูกชายทำไมอะแล้วเนี่ยวันก่อเหตุ
เขาเป็นคนมาส่งลูกเขาเองที่นี่ อืม นั่นหมายความว่าทำให้เราติดใจว่า
ในเมื่อก่อนหน้านี้รับปากว่าจะไม่ให้ ทำไมถึงย้อนกลับมา ไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้ว
เออนั่นแหละ อืมแล้วประเด็นคือคนพ่อก็ไม่ผิดอะไรเลย อืม
เรากำลังจะมองว่าถ้าเขาไม่มาส่ง ถ้าเขาไม่มาส่งแม่ผมก็ไม่ตาย
ตอนนั้นเขายังไม่พูดเขาพูดอะไรบ้างพี่ พี่ว่าเขาจะรับผิดชอบอะไรอย่างนี้
ไม่ค่ะ ไม่มีค่ะก็มีแค่บอกว่าลูกเขาเป็นคนดี เขามีพูดอะไรกับเราไหมคะ
เขาบอกเราแบบนั้น ใช่ค่ะ เขาเป็นคนดี คำพูดที่เขา บอกว่าขอโทษอะ
เชื่อคำพูดเขาไหมว่าเขาพูดจริงใจ เออหมายถึงฝั่งญาติเขา
ก็ในเมื่อเขาบอกขอโทษมาแล้ว
อันนั้นก็คือก็คือเรารับ แต่ว่า ก็แค่รับฟังเฉย

แต่ว่าทางลูกของคุณก็ยังต้องรับกรรมต่อไป
คือคุณกิติบอกว่าที่ติดใจด้วยก็คือว่า
วันที่ไปรับตัวน้องสาวอะไรกลับมาเนี่ย
ทางฝั่งพ่อของฝ่ายชายเขายืนยันว่าจะไม่ให้มาเจอกันอีก
ใช่พ่อบอกเลยว่าเดี๋ยวจะให้เลิกคบกันเลย
แล้วก็จะไม่ให้ติดต่อกันอีกพ่อรับปากแบบนั้น
วันที่เกิดเหตุเมื่อคืนวันก่อนช่วงเย็นที่มีภาพในกล้องวงจรปิด
ที่เอเข้ามาที่อาคารเอื้ออาทรเนี่ยตรงเนี้ย เอาก็พ่อของเอมาส่งทำไม
ก็รู้ว่าจะไม่ไม่ให้เจอกันอีกแล้วแล้วมาส่งแถวนี้อีกทำไม
จนทำให้เอเนี่ยเขามาแอบอยู่ในห้องแล้วก็มาแทงแม่เขาตาย
ทีนี้พอมีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะคะนายกิติกับญาติญาติเขาก็รับศพ
อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุเนาะที่เราได้ดูกันไปแล้วนะคะ
ทีนี้พอทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จเนี่ยเขาก็มารับร่างของคุณแม่
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดิน
นะคะแล้วก็จะนำกลับไปทำพิธีทางศาสนาที่จังหวัดเชียงใหม่
นายกิติก็ให้สัมภาษณ์จริงก็พูดเหมือนที่สัมภาษณ์ไปในทุกครั้งอะค่ะ
ที่บอกว่าผมไม่รู้จะพูดยังไงสับสน
บอกไม่ถูกจริงว่าตอนนี้รู้สึกยังไงกับน้องสาว
ตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่ได้คุยกับน้องเลยนะคะ
แต่พี่ชายบอกว่าผมเชื่อว่าน้องไม่มีทางวางแผนคนเดียว

ซึ่งจริงพ่อของเอก็พูดแบบนี้เหมือนกันนะว่า
ไม่เชื่อหรอกว่าฝ่ายหญิงจะวางแผนคนเดียว
ว่าลูกเขาก็ต้องไปร่วมวางแผนด้วย

ที่มันมีเสียงสัมภาษณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่สืบสวน
น้องบีเนี่ยฝ่ายหญิงว่า

ก็หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะมันไม่มีทางทำอะไรแล้วอะ
แล้วหนูก็มีอาการทางจิตด้วยเวลาหนูจิตตก
เรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามว่าน้องมีอาการทางจิตประสาทจริงไหม
พี่ชายตอบเลยนะคะว่า ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา
ตั้งแต่ผมเลี้ยงน้องมาเนี่ย ผมไม่เห็นว่าน้องผมมีอะไรผิดปกตินะพูดคุยก็รู้เรื่อง
และตั้งแต่ที่มีแฟนการเรียนก็ไม่ได้ตกนะ
ก็อยู่ในระดับปานกลางเหมือนเดิมไม่ได้ต่างไปจากเดิมค่ะ
พี่ชายตอบเลยว่าตั้งแต่อยู่ด้วยกันมานี่ผมไม่เห็นว่าน้องผมมีอะไรผิดปกตินะ
อื่นเขาว่าน้องเป็นเด็กพิเศษอะครับแต่ว่าผมว่าผมอยู่กับน้อง

อย่างเรื่องอารมณ์อารมณ์เป็นยังไงครับผม
ปกติทุกอย่างนะพี่ไปก็เหมือนเด็กทั่วไปสำหรับผมนะ
ผมว่าเด็กทั่วไปผมก็ไปเรียนกลับมาก็เล่นมือถือก็ปกติ
แล้วความสัมพันธ์นี้ยังเป็นพี่เป็นน้องอะไรกันเหมือนเดิมไหมครับ?
ตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้อะพี่มันตอนนี้ผม
ไม่รู้มันตอบอะไรไม่ได้พี่ตอนนี้
ปกติเวลาเกิดเรื่องอะไรน้องน้องจะเป็นแบบนี้ไหม ครับ
ปกติเขาก็นิ่งเขานิ่งแล้วก็

ในส่วนที่เขาบอกเขาเป็นคนวางแผนตรงนี้
เราเราคิดคิดว่ามันจริงไหมครับ?
เพราะถ้าเกิดทำแค่คนนึงมันร่วมมือกัน
มันต้องร่วมมือกันไม่งั้นคนเดียวทำไม่ได้
นี่ค่ะก็เป็นคำสัมภาษณ์ที่พี่ชายให้ไว้
กับทางทีมข่าวไทยรัฐนะคะแล้วเขาก็นั่งไปกับรถกู้ภัย
ร่างแม่กลับขึ้นบ้านเกิดที่เชียงใหม่ น้องสาวก็ถูกคุมตัวไปแล้วนะฮะ พร้อมกับแฟนหนุ่มของเขาที่ร่วมกันก่อเหตุนะครับ ค่ะ อืม
เด็กหญิงนี่วางแผน ส่วนชายหนุ่มวัยสิบหกปีเป็นคนลงมือ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์ที่บางพลีสมุทรปราการอีกครั้งนะครับ
ได้คุยกับพี่รอปภนะฮะพี่ธรรมทัศน์นะครับ
เป็นรอปภของบ้านเอื้ออาทรขจรวิทย์วันเกิดเหตุเลยอะนะ
ช่วง ค่ำของเจ็ดเมษายน นิติไปคุยด้วยนะฮะ
คือรอปภของอาคารเนี่ยบอกว่าวันนั้นเนี่ยเห็นในเอนะคนก่อเหตุอยู่กับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ก็เลยเข้าไปเพื่อจะจับตัว
ทีแรกนะในเอเนี่ยบอกก่อนด้วยซ้ำบอกให้จับเขาเลยเพราะเขาเป็นคนแทงเอง
พี่รอปภเขาบอกผมก็บอกเขาบอกใจเย็นใจเย็นนั่งลงนั่งลง
แล้วก็เข้าไปดูในห้องเห็นนางจิลาพรเนี่ยตอนนั้นนั่งอยู่ที่พื้น
แล้วก็มีนายกิติลูกชายเนี่ยใช้ผ้าอุดคอที่ถูกแทงนะอุดคอตัวเอง
ส่วนนางจิราพรเนี่ยฟุบลักษณะนั่งอยู่ที่พื้น สุดท้ายก็เสียชีวิต
ส่วนตัวในเอเนี่ยทีแรกบอกให้จับผมเลยจับผมเลยผมเป็นคนแทงเนี่ย
อยู่ดีเนี่ยพยายามจะหลบหนีฮะ แต่ว่ารอปภเนี่ย ก็ ควบคุมตัวไว้ได้
โทรเรียกหนึ่งหกหกเก้า พอเรียกหนึ่งหกเก้าเสร็จหนึ่งหกเก้าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่ง
รถมาเนี่ยผมก็แจ้งตำรวจตำรวจเขาบอกรับเรื่องแล้วจับจับคนร้ายไว้ก่อนนะ
รอพอจับคนร้ายไว้ก่อนผมก็ให้รอพอคนยืนประกบคู่เลย
ว่าอย่าให้เขาหนีไปไหนเพราะตำรวจสั่งไว้ แล้วก็ยืนประกบคู่กัน
คราวนี้ คนก็เริ่มแห่กันมาเยอะแล้วพอคนเริ่มแห่กันมาเยอะปุ๊บตำรวจยังไม่ทันมา
เขาก็มีอาการแบบเหมือนอยากจะหนีเขาก็ถามรอพออีกคนว่าพี่ผมหนีได้ไหม
รอพออีกคนที่ชื่อน้องบอลเขาบอกว่าหนีไม่ได้นะถ้าเองหนีนะ
พี่จะบอกให้เขาดักหน้าหมู่บ้านเลยให้เขาดักเล่นเอง
พอดีน้องมันก็บอกคันนั้นผมไม่หนีแล้วพี่มันก็นั่งลง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเจ็ดเมษายนนะฮะ แต่ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ถ้าย้อนไปเนี่ยห้าเมษายนวันนั้นที่ว่าในเอเข้ามารับเด็กหญิงบีไปเนี่ย
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดด้านหลังตึกสามสิบแปดที่ทางฝั่งครอบครัวของผู้ตาย
เขาอยู่กันนะฮะคุณแม่แล้วก็ลูกชายกับลูกสาว
นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีห้าเมษายน นี่คือนายเอนะฮะเด็กหนุ่มวัยสิบหกปี
มายืนอยู่เนี่ยคือมารอรับ บีนะฮะ แล้วจะเห็นภาพในเอเนี่ย
ไปยืนอยู่ที่หน้าตึกสามสิบเก้านะครับ ลักษณะเหมือนกับพิมพ์ข้อความอะไรในมือถือ
น่าจะเป็นการนัด นัดเด็กหญิงวัยสิบสี่ให้ลงมาหานะครับ
จากนั้นนายเอก็เดินเข้าไปในตึกสามสิบแปด สักครู่นึงก็เดินออกมา

ก่อนที่เด็กหญิงวัยสิบสี่เนี่ยเขาจะส่งกระเป๋าสองใบกับตุ๊กตาเนี่ย
ส่งให้ทางระเบียงนี่นะฮะเพราะว่าห้องพักเขาอยู่ชั้นหนึ่ง
นี่ห้องพักเขาอยู่ตรงนี้เลย เขาอยู่ชั้น ค่ะ
แล้วก็ยื่นส่งมาให้แบบนี้เลยค่ะ
ไปสักนาทีนึง กระเป๋าสองใบกับตุ๊กตาออกมาแล้ว
เด็กหญิงบีเด็กหญิงวัยสิบสี่ก็เดินออกมาจากตึก
โดยถือกระเป๋าสองใบออกมาด้วย
อาจจะเอาไปหลายใบเลยเนี่ย
มีกล้องวงจรปิดข้างสารพระพรมของอาคารนะครับ
แล้วเด็กหญิงวัยสิบสี่ก็เดินตามมา
นี่นะฮะเหมือนกับจะทำให้ไม่ให้ดูไม่เหมือนกับว่าหนีตามกันอะ

แล้วก็พากันไปขึ้นมอเตอร์ไซค์

จอดรออยู่ เด็กหญิงก็นั่งตรงกลาง
แล้วก็พากันขี่รถผ่านกล้องรอปภหน้าหมู่บ้านออกไป

แต่ท่านผู้ชมฮะคือแหม่

เขาจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ไม่ได้

คุณจะไปอย่างนี้มันพรากผู้เยาว์เลยนะ

สุดท้ายเขาบอกพอทางฝั่งแม่กับพี่ชายเขาไลน์มาหาโทรมาตามเนี่ย
แล้วขู่จะแจ้งความก็เลยต้องเอาเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเนี่ยมาส่งคืนเขา

แต่พี่ชายของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีลูกชายของคนตายเขาก็ตั้งคำถามว่า อันนี้คือ
ษายนนะที่พากันไปอะ พอมาไปรับตัวกลับมาเนี่ยเจ็ดเมษายนเนี่ยเหมือนกับน้องสาวเขาเนี่ยแอบใช้โทรศัพท์มือถือของแม่เนี่ยนัดแนะฝ่ายชายวางแผนกับฝ่ายชายว่าจะทำอะไรยังไงกันบ้างเนี่ย ใช่
ฝ่ายชายเขาบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาบอกให้มาแทงพี่กับแม่เขา

ก็คนมาส่งเนี่ยคุณกิติเขาบอกนะ

พี่ชายของเด็กหญิงวัยสิบสี่เขาบอก
เขาบอกก็คนมาส่งก็คือพ่อของนายเอขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งอีกอะ
ไหนรับปากแล้วว่าจะให้เลิกคบไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกใช่ไหมคะ
แล้วจะขี่มาส่งตรงนี้ทำไมถ้าไม่ขี่มาส่งเนี่ย

เราได้เจอพ่อนะเราได้คุยกับพ่อด้วย พ่อของเอค่ะพ่อบอกแบบนี้ก่อนเลยว่า พ่อบอกลูกพ่อก่อนเลยว่า พ่อของเอใช่ไหม
พลาดไปแล้ว ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ครับ
มันเกิดขึ้นคือรับกรรมในสิ่งที่ลูกทำ
ลงไปนักข่าวก็ถามว่าปกติน้องเป็นคนยังไง

พ่อบอกว่าจริงแล้วเอเนี่ยเป็นเด็กเรียนดีนะ

แต่ก่อนหน้านี้เดือนนึงเอมาปรึกษาพ่อบอกว่า
พ่อผมรักผู้หญิงคนนึง
พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรอ้าวแหมเด็กวัยนี้
วัยรุ่นอายุสิบหกจะมีความรักเออมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก

จนกระทั่งห้าเมษายนเอมบอกพ่อไปรับแฟนผมหน่อย

พ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอย่างที่เห็นในคลิปกล้องวงจรปิดเมื่อกี้เลยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็จอดรออยู่หน้าร้านสหกร

สักพักหนึ่งเอก็พาเด็กหญิงบีซึ่งเป็นแฟนสาวเดินมา
พ่อบอกพ่อถามแล้วว่าบอกพ่อแม่แล้วใช่ไหม
พ่อแม่อนุญาตรับรู้แล้วใช่ไหม
เด็กทั้งคู่บอกว่าบอกแล้วเรียบร้อยแล้ว
พ่อก็เลยอะถ้าทางนู้นโอเค

จนกระทั่งประมาณสักสามสี่ทุ่ม
อยู่เอมาบอกพ่ออีก
พ่อช่วยพาแฟนผมไปส่งที่วัดที
เพราะว่าแม่กับพี่ชายเขาจะตามกลับบ้าน
ไม่งั้นเขาจะแจ้งความข้อหาพรากผู้เยาว์

ตอนแรกเนี่ยทางฝั่งแม่จะเอาเรื่องบอกยังไงก็จะแจ้งความ

พ่อจะบอกให้เด็กทั้งสองเลิกคบกันแล้วไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกันอีก
บอกวันนั้นก็เห็นนะว่าท่าทีของเอและบีเนี่ย

จะให้เลิกคบแล้วไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกันอีก
ทีนี้เรื่องของเรื่องวันเกิดเหตุใช่ไหมคะ

พ่อไปส่งทำไมถ้าพ่อรับปากแล้วว่าจะไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกัน

แล้วสุดท้ายมันก็เกิดเรื่อง

คุยกับแม่ยังคุยกับพี่ยัง

ทำไมน้องเขาถึงอยากมาอยู่กับเรากับลูกเรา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

อยู่ด้วยนะ เมื่อผมผมไม่รู้เขาคุยเขาคุยกับลูกผม ลูกบอกพี่เขาจะมารับ ตอนเขาโทรมาเขาบอกว่ายังไง แล้วลูกบอกว่าไง

เขาเขาบอกว่าอะไรคะเขาบอกว่า ผู้หญิงไม่ยอมกลับ
บอกเอาให้เขาไปดิลูกเขา ลูกเขา
น้องเขาเขาเอาเขากลับก็เรื่องเขาใช่ป่ะ

ไอ้ กระทำชำเลาอะไรอย่างเงี้ย

เคยเข้ารักษาอาการสมาธิสั้นแล้วก็ซึมเศร้า

มันเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างตัวเขาอย่างจังเลยว่า
ต่อไปนี้ถ้ามีลูกฝากไว้ถึงทุกคนที่มีพ่อเป็นพ่อเป็นแม่เลยว่า
ต้องคุยกับลูกอะต้องคุยทำความเข้าใจคือ
บางทีเราในความเป็นผู้ใหญ่ด้วยความทำมาหากิน
จะรีบเร่งไม่มีเวลาคุยกับลูกแล้วก็เอาแต่ห้ามเขา
ว่าห้ามนะห้ามคบกันห้ามทำอย่างนั้นห้ามทำอย่างนี้
บางทีไม่คุยไม่เจรจาไม่บอกเหตุผล

วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่อารมณ์กำลังพรุ่งพ่าน
รักก็รักแรงโกรธก็โกรธแรงโมโหก็โมโหแรง
และยิ่งถ้าไม่ได้มีการพูดคุยกันใช้เหตุผลกันเนี่ย
เขาก็จะไม่ได้มีวุฒิภาวะมากพอที่จะคิดหาทางออกที่มันเหมาะสม
ก็บางคนก็บอกว่าคุณพ่อน่าจะห้ามตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะที่เขามารับ
ไม่ใช่มาเตือนอะไรกันตอนนี้ใช่ไหม
ส่วนตัวเด็กหญิงวัยสิบสี่เขาบอกช่วงที่เกิดเหตุเขาจิตตก
ตัวเด็กหนุ่มวัยสิบหกบอกผมฟุ้งซ่านก็ไม่รู้ว่า ก็ต้องให้ทางศาลเขาไปพิจารณาดูว่ายังไงกันแน่นะคะ
การกระทำมันเกินกว่าเด็กและเยาวชนหรือเปล่านะครับ
ทุกผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
หลังจากที่แม่กับพี่ชายของเด็กหญิงวัยสิบสี่นะแม่ของบีเนี่ย
เขาบอกว่าเอเนี่ยต้องพาลูกสาวเข้ามาคืนนะไม่งั้นเขาแจ้งความนะ
นี่ฮะเขาก็เลยพามาส่งที่จุดนัดหมายที่วัดหนามแดง
ทุ่มสี่สิบสองนาทีนะครับ

รถแท็กซี่ขับมาบนถนนหลังวัดหนามแดง
มีทางพี่ชายก็คือนายกิติกับทางคุณแม่ นั่งรถกันมานะฮะนั่งแท็กซี่กันมา
ที่แท็กซี่จะเลี้ยวตรงซอยข้างวัดแล้วไปจอดที่หน้าโรงเรียนวัดหนามแดงอยู่สักสิบนาที
แล้วก็ขับออกไป วงจรปิด จะมีจักรยานยนต์มาจอดหน้าโรงเรียนวัดหนามแดงด้วยนะฮะ
ซึ่งโรงเรียนวัดหนำแดงตรงนี้จักรยานยนต์ที่มาเนี่ย ก็จะมี คนที่ลงมาคนหนึ่งใส่เสื้อฮู้ด
แล้วมีเด็กหญิงวัยสิบสี่เนี่ยเดินตามมาสะพายกระเป๋าสองใบถือตุ๊กตาหนึ่งตัว เดินตามนายเอไป
เพื่อจะไปส่งเขาคืนแม่กับพี่ชาย ที่เหลือก็ รอดูเรื่องของคดีกันต่อไป ครับใช่ค่ะ